อีกหนึ่งคลิปที่ก็แหมฮือฮากันเหมือนกัน
เพราะว่าหลายคนก็รู้สึกสนใจกรณีหนุ่มนักเรียนนอก

ประเด็นคือหนึ่งรองพบตรอยู่ตรงนั้น สอง ใช่ค่ะ

นอกจากไม่ยอมเป่าแล้วอยากได้ลายเซ็นคุณชุวิตไปอีกจ้า
สำคัญนักข่าวเต็มไปหมดเลยครับ

นี่คงเคราะหร้ายเต็มประดาเลยนะคะ
เพราะว่าคือสุดท้ายแล้วไม่ยอมเป่า
พอเขาบังคับให้เป่าก็เป่าแบบผิดอีก

จำคุกไปสองปีขออภัยสองเดือนแล้วก็ปรับอีก สองหมื่น บาทนะคะ
สำหรับความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายกรกฎสิงหพันธ์
ผู้ต้องหาเมาแล้วขับที่ปฏิเสธไม่ยอมเป่าเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล
เป่าผิดวิธีบริเวณด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล
ใกล้ปากซอยวิภาวดีเจ็ดสิบสองในเขตดอนเมือง
ตำรวจนครบานวิภาวดีคุมตัวผู้ต้องหาไปส่งฟ้องต่อสารแขวงดุสิตแล้ว
ความผิดฐานฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานในการตรวจวัดแอลกอฮอล์ค่ะ
รวมถึงข้อหาขับขี่รถยนต์ขณะเมาสุราด้วย
พิเคราะห์พยานหลักฐานตามฟ้องและไต่สวนผู้ต้องหาแล้ว
พิพากษาความผิดฐานขับขี่รถยนต์ขณะเมาสุรา สั่งจำคุก สอง เดือน ปรับอีก สองหมื่น บาท
ส่วนขัดคำสั่งเจ้าหน้าพนักงานก็สั่งปรับไปอีก หนึ่งพัน บาท
แต่เนื่องจากจำเลยให้การรับสารภาพค่ะ ลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกเป็นเวลา หนึ่ง เดือน ปรับรวม สอง ข้อหา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
โทษจำคุกเนี่ยศาลให้รอลงอาญาเป็นเวลาสองปีนะคะแต่สั่งให้คุมประพฤติเป็นเวลาหนึ่งปี
บำเพ็ญประโยชน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อบรมความรู้เกี่ยวกับจราจรหนึ่งครั้ง
พักใช้ใบอนุญาตขับขี่ หก เดือน ห้ามออกที่พักตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มถึงตีสี่ เป็นเวลา สิบห้า วัน
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ